พี่กันจอมพลังพี่จะไม่หยุดเลยเหรอ?

จะไปสุพรรณบุรีเพราะว่ามีนักเรียนหญิงโดนลุมทำร้าย

เพราะในกลุ่มที่รุมทำร้ายมีพ่อกับแม่ของคู่กรณีด้วยครับ
น้องผู้หญิงอายุสิบสี่ที่นั่งอยู่บนชิงช้าโดนลุมตบเห็นไหม

โอ้ทำไมทำแบบนี้นะครับ
สังเกตว่าคนทำร้ายเป็นวัยรุ่น
หญิงรุ่นราวคราวเดียวกันสองคนแล้วมีผู้หญิงดูมีอายุหน่อยอีกคนนึง

รุ่มหนึ่งพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้
ผู้เสียหายคนเดิมนะครับถูกรุมทำร้ายอีกครั้ง

แล้วก็ครั้งนี้นะครับโอ้โหมีการกระทืบกันด้วยจนแน่นิ่งไปกับพื้น
หน้าเพื่อนนักเรียนหลายสิบคนที่ยืนรอรถจะกลับบ้าน
สองเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นใกล้โรงเรียนแห่งหนึ่ง
เมื่อต้นเดือนมิถุนายนแล้วก็ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้
ครอบครัวผู้เสียหายแจ้งความไปแล้วแต่คดีไม่คืบไง
คดีไม่คืบต้องไปหาใคร ถ้ากันจอมพลังอะก็ต้องมาแล้วโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าแม่ของผู้เสียหายขอความช่วยเหลือหลังจากลูกสาวถูกคู่กรณีห้าคนรุม คุณกันนะสิ
ทำร้ายในจำนวนนี้มีผู้ใหญ่ด้วย นะครับสืบเนื่องจากผู้เสียหายไปมีปัญหากับเพื่อนนักเรียนคนหนึ่ง นะครับ
จากนั้นนักเรียนคนดังกล่าวไปตามพวกมาไปตามแม่มามาดักทำร้าย
อกจากนี้ยังมีพ่อของคู่กรณีมายืนคุมเชิงแล้วขู่อยู่ด้วยนะครับ
ผู้เสียหายเคยร้องขอความช่วยเหลือจากครูในโรงเรียนแต่ถูกปฏิเสธครับ
กันจอมพลังก็เดี๋ยวจะไปพาผู้เสียหายไปติดตามคดีวันนี้สิบโมงครับสิบโมง
โพสต์ถึงผู้เสียหายที่แจ้งความในลักษณะที่ไม่มีความกังวลอะไร
โพสต์ว่าไงรู้ไหม อยากโดนเก็บว่ะ รอยี่สิบห้าชั่วโมงรอ
บลิ้นหลอกอะไรอย่างนี้ป่ะรอนานแล้วไม่เห็นมา

อย่าต้องให้ถึงมือคุณกันจอมพลังเขาทุกเคสเลยนะฮะ